ถามดวงรู้ถามโชครู้เพราะฉันคือสิริมงคลรวบตึงดึงดาว
จากคำทำนายทุกสารทิศมาเล่าสู่กันฟัง
เตรียมตัวกันให้ดีวันนี้หลีมีห้าอันดับคนงานเด่น
ประจำเดือนกรกฎามาฝากกันใครงานปังใครงานเปรี้ยง
เดี๋ยวรู้เลยอันดับห้าราศีกุมเดือนนี้มีเกณฑ์ได้ที่ทำงานใหม่
มูฟย้ายตำแหน่งเปลี่ยนแผนกอาจจะไม่คุ้นบ้าง
ก็คิดซะว่าได้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างอยู่ที่เดิมมาหลายปี
เงินก็ไม่ค่อยดีเจ้านายก็ไม่ค่อยแหลอย่างน้อยก็ไม่ได้แย่กว่าที่เก่าเท่าไหร่หรอก
เนอะอันดับสี่ราศีมีนงานยุ่งอีรุงตุ้งนางมาหลายเดือน
ยกมาได้เลยรับรองเคลียร์เกลี้ยงจะได้มีเวลาเหลือไป
เล่นเฟซ ดำน้ำ ปลูกป่า ดูปะการัง ซารังเฮโย พอก่อนดีกว่า
เผลอแป๊บแป๊บอาจจะได้เป็นเจ้าคนนายคน ตัดสูทรอใส่ไปรับตำแหน่งใหม่ไว้ได้เลย
สูบลมมันเข้าไปให้พองออกอันนั้นมันเพลงพี่เบิร์ดอย่ามั่ว
ว่าแต่ได้ดีแล้วพี่อย่าลืมน้องหลีนะจ๊ะ จุบุ จุบุ
อันดับสองราศีกันเดือนนี้งานมีแต่ดีกับดี
ได้ทั้งเงินได้ทั้งงานแถมยังมีโชคจังหวะแบบนี้
พี่กันก็รีบวางแผนยาวยาวไว้ได้เลยถ้ายังไม่รู้จะวางแผนยังไง
เริ่มต้นที่วางแผนไปเล่นเฟส ดำน้ำ ปลูกป่า
ดูปากการังซารังเฮโยจะบ้าเหรออันนั้นมันของพี่ราศีมีนเขา
มุกซ้ำหลีก็เอานะช่วงนี้หลีของขาด
อันดับหนึ่งราศีเมทุนเรื่องยุ่งยุ่งดูท่าจะคลี่คลาย
อะไรที่เคยปวดหัวก็จะได้เคลียร์แรมสมองนั่งมองฟ้านิ่งบ้างละ
บางทีอาจจะมีซุกถูกโปรโมทเปลี่ยนตำแหน่งมีแต่คนจะแย่งกันจีบ
งานแรกก็มางานหลวงก็มีโอ้ยอยอยอมันดีจนหลียังอิจฉา
ต้องวิ่งเข้าห้องน้ำเอาน้ำมาลูบลูกกะตา แต่ลืมไปว่าหลีอยู่ในโทรศัพท์
ดีนะกลับตัวทันไม่งั้นละก็เจ้านายคงต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่
ว่าแต่เมื่อพี่พูดถึงไหนแล้วละอ๋อจบแล้วมาดูชาร์ตกันอีกที
ราศีไหนงานเด่นงานดีเดือนนี้ดูแล้วก็แชร์วนไปค่ะ
งั้นวันนี้หลีขอตัวไปก่อนละกันนะจ๊ะ เพราะว่าเมื่อกี้พี่จ๊อบโทรมา
สตีฟ จ็อบเหรอ ฮึ จ็อบบรรจบ เอาอีกสักหนึ่งมุกก่อนร่ำลา เอาละ
แล้วพบกันใหม่คราวหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีมีชัย I love you.